คุณผู้ชมคะสำหรับการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาเนี่ย
ตอนนี้ถ้าเอาคนทั้งประเทศไทยที่เขาติดตามมันอยู่จริงมันดังไกลไปถึงอเมริกาก็มีนะ
ญี่ปุ่นก็นำเสนอใช่ค่ะคือคนสนใจมากนะคะ
แล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่คือแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ครับ
ฝั่งหนึ่งเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่มันมีเรื่องราวเงื่อนงำอะไรที่ยังบอกออกมาไม่หมด อืม
อีกฝั่งนึงเชื่อว่าน่าจะเป็นฆาตกรรมอำพรางอืม
เราจะได้เห็นความคิดเห็นสองอย่างนี้โตเถียงกันอยู่ในโลกโซเชียลรวมถึงในหน้าสื่อต่าง
หนึ่งในนั้นก็คือพลตำรวจเอ่อพันตำรวจเอกพันตำรวจโทสันทนะนะคะ
ก็เคยออกมาให้ข้อมูลใช่ไหม อดีตอดีตตำรวจตอนนี้เป็นคุณสันทนะแล้ว
นายสันทนะ ใช่ใช่ออกมาให้ความเห็นว่าผมว่ามันฆาตกรรมอำพราง
มันมีคนมีสีอยู่เบื้องหลัง คือคุณสันทนาเนี่ยบอกว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเรือ
ในการที่จะพาคุณแตงโมเนี่ยหรือใครรับงานก็ไม่รู้ ไปให้อีกคนนึง
ไปหาคนมีสีคนหนึ่งรออยู่ที่โรงแรมแถวแถวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละ ใช่
แต่มันเกิดเหตุซะก่อนคุณแตงโมเนี่ยไม่รู้ยังไงตกเรือไปซะก่อน
หรือว่าจะยังไงก็ไม่รู้ใช่อีกหนึ่งคนที่เห็นพ้องต้องกันกับคุณสันทนา
ก็คือคุณเต้มงคลกิจ คุณเต้ก็บอกเหมือนกันว่า คุณเต้
ผมก็ว่ามันเป็นฆาตกรรมอำพรางวันนี้ก็เลยบอก
วันนี้ไปพร้อมกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะคะนี่ค่ะ
พี่เต้สงสัยตรงไหนไปชี้จุดอะไรยังไง
คือพี่เต้อยากไปล่องเรือดูว่าไล่ดูตามกล้องวงจรปิดที่ได้

เต้ก็นั่งไถจนตาแตกใต้ตาดำคล้ำอยู่เหมือนกันว่า
ตกลงมันจุดไหนยังไงขอไปพิสูจน์ให้เห็นสถานที่จริงซิ

ก็ลงไปดูเลยค่ะเอาจุดแรกก็คือตรงแถวท่าเทเวศ
ที่เห็นเป็นลักษณะเหมือนเรือลำเกิดเหตุแล้วมีคนตกมาท้ายเรือค่ะ

คือตอนนี้มันก็ไม่มีเรือลำนั้นอยู่แล้วแหละแต่ก็คือเหมือนขอลงไปดูสถานที่อะเนาะ

หลังจากนั้นก็พาทีมข่าวไปดูโรงแรมหรูแห่งหนึ่งค่ะ

เขาบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นโรงแรมที่มีการให้ข้อมูลบอกว่า
เป็นจุดที่จะนำคุณตังโมไปส่ง

แต่ว่าเขามีคนรออยู่แค่นั้นเองตามข้อมูลของคุณสันทนะ

ไหนขอไปดูหน่อยว่าไอ้โรงแรมหรูเนี่ยตรงนี้หรือเปล่านะ
มันใช่หรือเปล่านะประมาณแบบนั้น
แล้วก็ล่องเรือดูบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ตั้งแต่ท่าเรือพิบูลสงคราม๑จนถึงสะพานพระราม๕
ซึ่งก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งจุดต้องสงสัยว่า
คุณแตงโมเนี่ยจะตกลงแถวนี้หรือเปล่าช่วงหน้าวัดเขมาพิตารามอะค่ะ

จากที่สังเกตเนี่ยแล้วก็ไล่ดูกล้องวงจรปิดได้
ตั้งแต่ช่วงเวลาที่เรือลำเกิดเหตุออกจากท่าไปตามจุดต่างชัดเจน
ถ้าสมมุติว่าได้ภาพกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางมาเป็นหลักฐานเนี่ย
มันก็น่าจะได้ความชัดเจนหรือว่าไขปริศนาอะไรได้เพิ่มมากขึ้น
ถ้าจำได้ก่อนอันนี้มีชาวเน็ตเขาทำแบบไล่แผนที่จำได้ใช่ไหมคะ
แคปภาพแผนที่มาแล้วก็วงจุดไว้เลยว่า
ใครที่มีบ้านมีคอนโดโรงแรมร้านอาหารหรืออะไรก็ตามที่อยู่ริมน้ำ

ช่วยไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของคุณในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ช่วงเวลาเกิดเหตุหน่อย
คุณชายอนันทวีปเมื่อวานก็ล่องเรือกับเรา ใช่ค่ะ
เนี่ยตรงจุดแถวนี้ไปไล่ดูหน่อย
ถ้าสมมุติว่าเราสามารถรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดทุกจุดตามเส้นทางนี้มาได้เนี่ย
มันอาจจะมีหลักฐานสำคัญที่จะสามารถไขปริศนาการเสียชีวิตของคุณแตงโมได้ก็ได้
คุณเต้บอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่อยากจะให้น้องเนี่ยจากไปอย่างสงบสุข
อยากให้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียด
ทั้งที่หน้าวัดเขมพิตารามท่าเรือเทเวศ
และโรงแรมหรูที่คาดว่าบุคคลปริศนารอคุณแตงโมอยู่
ส่วนตัวคุณเต้ยังยืนยันเหมือนเดิมว่ามันน่าจะเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง
อยากให้ตำรวจดูแลทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือให้ดี
เพราะอาจจะมีตัวละครที่เจ็ดตัวละครที่แปดเพิ่มขึ้นมาอีก
อาจจะมีการปิดปากกันเกิดขึ้นเพื่อป้องกันการสาวไปถึงต้นต่อ ถ้าวงจรปิดได้ครบถ้วนเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงผู้ร้ายหนีไม่รอด นะครับผู้ร้ายหนีไม่รอดถ้าน้องแตงโมเนี่ยไม่มีแผลบาดแผลในร่างกายเลยเนี่ย จะมองว่าเป็นอุบัติเหตุพยานทั้งห้าคนเนี่ย คือคนที่รู้ดีที่สุดเขากลัวอะไรกัน หนึ่งกลัวความผิดเหรอมันผิดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า
คุณจะปกปิดความผิดไปแล้วคุณจะนอนนอนหลับเหรออยู่บ้านนอนหลับเหรอ
แต่ถ้ากรณีที่มันมีอะไรมากกว่านั้นมากกว่าห้าคน

คุณก็ต้องพูดแต่ความลับนี้ไม่มีในโลกนะครับ
ส่วนไลน์เนี่ยผมเชื่อว่าสามารถที่ใช้ เทคโนโลยีในการกู้ไลน์ของแต่ละคนได้
ถ้าทำจริงๆนะแล้วจะรู้ทั้งหมดว่าการเคลื่อนไหวของแต่ละคนเป็นยังไง
โดยเฉพาะห้าคนเชื่อมต่อกับใคร ถึงใครก็คนนั้นแหละ
ยังไงก็ปิดไม่มิดนอกจากว่าร่วมมือกันปิดให้มิด
เนี่ยคือเรื่องนี้มินว่าเราต้องดูดูเป็นสองส่วน
ส่วนหนึ่งคือข้อเท็จจริงในคดีอีกส่วนหนึ่งที่ต้องดูก็คือความคิดเห็น
อันนี้อาจจะต้องแยกกันแล้วลองดูประกอบกันเพราะว่าโอ้โหยิ่งผ่านมาเนี่ยสิบวัน
เรื่องราวมันขยายลุกลามไปแบบหลายเส้นทางเหมือนกันนะคะ
แต่ในมุมหนึ่งต้องยอมรับว่าความคิดเห็นจากคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องคุณแตงโม
การจับข้อสังเกตจับพิรุษดูเรื่องราวต่างเนี่ยโดยเฉพาะ ชาวเน็ตประชาชนทางบ้านเนี่ย
ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องละเอียดนะแล้วต้องเอาให้ชัด
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นผลดีต่อรูปคดีนะฮะ
คดีของคุณแตงโมจะได้ไม่เลือนหายไปแบบเอ๊ะตกลงมันใช่แบบนี้หรือเปล่า
ตกลงเรื่องราวที่แท้จริงมันจะได้ถูกเปิดเผยออกมาไหม
คือถ้าฟังชุดข้อมูลจากคุณสันทนัทหรือว่าคุณมงคลกิจเนี่ย

มันต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะหลอกคุณตังโม
พาไปหาคนมีสีคนหนึ่งที่รออยู่ที่โรงแรม
แต่ระหว่างบนเรือเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
คุณตังโมเนี่ยถึงตกน้ำลงไปตรงนี้ไม่รู้
หรือมันจะมีคนทำ หรือว่าเธอจะไม่ยอมจะกระดงกระโดดหรือจะอะไร